หนึ่งเรื่องค่ะเรื่องการใช้รถใช้ถนนเนี่ยแหละค่ะ

ขับปาดหน้ากระบะซึ่งมีลุงวัยหกสิบเก้าปีเป็นคนขับ
แล้วก็ลงมาต่อยลุงซะเข้าที่ขมับ
แล้วก็ลากลุงให้ไปกราบขอโทษแม่ตัวเองในรถเบน
จะเห็นว่ากระบะคันหนึ่งเลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะคะอ่าจังหวะที่เลี้ยวเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ครับสักพักนึงเนี่ยค่ะรถเบ้นคันที่จี้ตูดมาเนี่ย
ขับมาปาดหน้าข้างในเลยอ่าแล้วก็จอดแล้วคุณผู้ชมจะเห็นคนจากรถเบ้นเดินมาที่กระบะ
แล้วก็ เนี่ยค่ะต่อยเข้าไปแล้ว ต่อยเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง
แล้วก็ชี้หน้าโวยวายสักอย่างสักพักหนึ่งคุณลุงคนขับกระบะ
อันนี้ลงมาลงมาครับแล้วก็ต้องเดินมาขอโทษนี่เป็นจังหวะต่อยเนี่ย
เข้าไปเนี่ยล้วงมือเข้าไปแล้วต่อยเลย มีตอนลงมาไหม ที่ลงมาแล้วก็ขอโทษอะ
อ่าเนี่ยค่ะก็เนี่ยเดินพากันเดินลงมาแล้วก็ต้องมายกมือไหว้ขอโทษ
คนที่นั่งอยู่ในรถเบนท์ ใช่ค่ะ เนี่ย อ๋อเหรอ อ๋อนี่นี่ไงเห็นไหม
คุณผู้ชมดูจังหวะเนี่ยเห็นไหม ต้องมาไหว้ขอโทษเขาอย่างเงี้เหรอ?
มายกมือไหว้ขอโทษเลย คุณ ลงไป นั่งเลยอะ โอ้โห ต้องไป กราบ
ต้องไปกราบแทบตักเลยเหรอ เพราะว่าสั่งบอกว่าให้ไปกราบขอโทษแม่เขาในรถเบนซ์เดี๋ยวนี้
นี่เห็นไหมเขาชี้เขาชี้สั่งเลย เออนี่อายุต่างกันนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนขับกระบะคือนายมนตรีสาคลอายุหกสิบเก้าปี
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้อืม
เขาจะมาต่อพรบรถยนต์อืมใกล้จะถึงทางเข้าร้านเนี่ย
เปิดไฟเลี้ยวไว้แล้วก็ชะลอเตรียมที่จะเลี้ยวเข้า
ดูกระจกหลังเห็นเบ้นคันนี้อยู่ห่างประมาณห้าถึงหกสิบเมตร
เลยตัดสินใจเลี้ยวเข้ามาอืมเท่านั้นแหละเบ้นจี้ตูดมาปาดหน้าเลย
แล้วก็ลงมาบอกคุณขับรถปาดหน้าผมแล้วก็ชกเข้าที่ขมับซ้ายหนึ่งครั้ง
เขาก็ยกมือไหว้ขอโทษตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะเพราะว่าอยากจะจบเรื่องครับ
แต่คนขับเบ้นไม่จบลากลงมาบอกว่าไปกราบขอโทษแม่ผมที่รถเดี๋ยวนี้
แล้วยังพูดด้วยนะว่านี่เห็นว่าเป็นคนแก่นะไม่อยากจะทำอะไรมาก
เป็นวัยรุ่นอะจะฆ่าให้ตายตรงนี้เลย แต่ชกเข้าไปแล้วนะ
ชกเข้าไปแล้วค่ะเบื้องต้นนายมนตรีก็โทรแจ้งลูกหลานให้มาหาที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแจ้งความที่สพนสองห้องแล้ว
ให้จับตัวคนขับเบ้นคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งคุณลุงมนตรีบอกว่า
ผมไม่ยอมความเด็ดขาด โอ้โห ที่ขอนแก่นใช่ไหม ขอนแก่นค่ะ